ช่วงนี้มาดูเรื่องของการเมืองนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการเรื่องของความมั่นคงนะคะ
ตอนนี้ไทยสามารถผลิตอาวุธได้เองแล้วนะคะ
เป็นการพัฒนาของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะ
และวันนี้เองค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ได้ส่งมอบจรวดหลายลำกล้องที่ไทยผลิตขึ้นเองให้กับกองทัพบกนะคะ
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ให้แก่กองทัพบกเพื่อที่จะนำไปประจำการในกองทัพ
และเสริมสร้างอำนาจกำลังรบ
เพราะว่าจรวดรุ่นนี้ค่ะได้รับการพัฒนาและผลิต
จากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหม
พลเอกอุดมเดชได้ชื่นชมกองทัพบกนะคะ

ร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
สนับสนุนพัฒนาระบบจรวดหลายลำกล้อง

กองทัพเรือและกองทัพอากาศ
จะร่วมมือพัฒนายุทธโปรกรณ์อื่น
ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
อุตสาหกรรมป้องกันประเทศมีความเข้มแข็งต่อไปค่ะ